เรื่องของสภาพอากาศกันก่อนต้องบอกว่าก็เป็นข่าวดีที่เชียงใหม่อากาศเริ่มดีขึ้น

แล้วก็มีการเริ่มเดินเครื่องฟอกอากาศที่เรียกว่ายักษ์เขียวในตัวเมือง
ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นควันในตัวเมืองของเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ผู้ว่ามราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เดินทางไปให้กำลังใจ
เจ้าหน้าที่จากจังหวัดขอนแก่นครับ
ซึ่งเป็นเครื่องต้นแบบพร้อมอุปกรณ์เครื่องดูดฝุ่นละอองตามแบบเคลื่อนที่
เป็นการสนับสนุนการดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของเชียงใหม่
ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนที่มีประชาชนนักท่องเที่ยวอยู่จำนวนมาก
เมื่อวานเริ่มเดินเครื่องเจ้ายักษ์เขียวเป็นวันแรก
เจ้ายักษ์เขียวเนี่ยจะทำงานไปจนกว่าสถานการณ์หมอกควันของเชียงใหม่และภาคเหนือจะคลี่คลายลงนะครับ
ผู้ว่าเชียงใหม่บอกว่าตอนนี้สถานการณ์หมอกควันของเชียงใหม่เริ่มดีขึ้นมากแล้วครับซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยหลายอย่างทั้งเรื่องของการเผาป่าที่พบจุดฮอตสปอตลดลงทำให้ค่าฝุ่นละอองเริ่มลดลงด้วยซึ่งคาดว่าถ้าเป็นแบบนี้อีกไม่นานก็คงจะดีขึ้นนะฮะ
แล้วก็เรื่องของค่าฝุ่นละอองก็จะลดลงแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ส่งผลต่อสุขภาพ
รัศมีครอบคลุมเนี่ย สามถึงสี่ ตารางกิโลเมตร
ซึ่งตัวเครื่องเป็นระบบไฮบริดแล้วก็มีแผงพลังงานแสงอาทิตย์
ก็สามารถเดินเครื่องได้ทั้งวันทั้งคืนหรือว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

คุณผู้ชมที่รับชมอยู่เชียงใหม่ส่งมาบอกหน่อยว่าอากาศเช้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ